ไปต่อที่ลบบุรีนะครับเจ้าของคอกแพ้น้ำตาร่วงคุณผู้ชมครับ
เนื่องจากว่าคือเขามีการไปจุดไล่ยุงจุดไฟไล่ยุง
แต่คิดว่าน่าจะดับหมดแล้วสุดท้ายไฟมันลุกลามไปไหม้ครอกแพ้
คอกแพะเนี่ยมีแพ้อยู่ร้อยสิบตัว โอ้โหพี่ก๊อฟ
โดนคอกโดนไหม้ตายทั้งหมด สลดเลยอะ
นั่นน่ะสิโอ้โหเสียหายเกือบล้านนะครับเหตุการณ์นี้นะฮะ
หรือมันเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรกันแน่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาคือก็
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมรถไปฉีดน้ำดับเพลิงที่ไหม้คอกแพ้ของชาวบ้าน
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลพะเนียดอำเภอโคกสำโรงที่ลบบุรี
คอกแพ้เนี่ยปลูกติดอยู่กันกับที่บริเวณบ้าน

คุณผู้ชมคือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปบางส่วนมันก็ยังไม่ตาย
มันก็ร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานร้องกันระงมด้วยความตื่นกลัว
ไฟลุกยามอย่างเร็วมากเพราะอะไรมันมีย่า
ฟางแห้งย่าแห้งต่างมันก็ลุกลามอย่างดีทีเดียวเชียว
สุดท้ายแพ้มันถูกไฟคลอกตายเกลือนครับ
แต่ก็มีที่มันรอดเหมือนกันมันก็เจ็บปวดทรมานมันก็ร้องระงมกันไป
โดยเจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำดับเพลิงไม่ให้มันลุกลามแล้วก็ช่วยเหลือแพ้ที่มันยังรอดออกมาก่อน
แต่ช่วยได้เพียงไม่กี่ตัวนะครับจากสัดส่วนที่มีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ตายหมดเลย
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงสามารถควบคุมเพลิงได้อันนี้ที่รอดนะครับตัวเล็กหน่อย
จากการเข้าไปตรวจสอบโอ้โหไปเจอซากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกแพะเต็มไปหมด
ถูกไฟคลอกตายไปกว่าร้อยตัวคุณผู้ชมไม่เกรียมไปหมด
จากทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบตัวมีแค่ตัวเล็กเนี่ยหลุดรอดมาได้นะครับ
สอบถามนายองค์อาจเจ้าของคอกแพ้บอกว่าผมเลี้ยงแพ้ไว้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบตัว
ตอนสี่ทุ่มเนี่ยผมไปตรวจแล้วผมก็ไปก่อไฟไล่ยุงให้แพ้
ไล่เสร็จปุ๊บก็ดับดับคิดว่าดับเรียบร้อยแล้วนะก็ไป
นอนเฝ้าข้อควายซึ่งอยู่ห่างจากข้อแพ้ในสามกิโล
คือในคอกแพ้น้องชมพู่คุณผู้ชมลองคิดจินตนาการ
มันมีกองฟางใช่มันมีย่าแห้งเอาไว้ให้แพ้กินเชื้อเพลิงเลยเออมันก็ลามเร็วมาก
สุดท้ายเนี่ยเอาแพ้ออกมาไม่ได้เลยคุณผู้ชมไม่สามารถจะเข้าไปได้
เพราะไฟมันลุกแล้วแพะเลี้ยงไว้เนี่ยรอดมาจากหนึ่งร้อยสิบตัวรอดมาเพียงแปดตัว
สาเหตุอย่างที่บอกไม่แน่ใจว่าไอ้ไฟที่จุดไล่ยุงมันดับสนิทหรือเปล่า
แต่คิดว่าดับแล้วไงเอ๊ะหรือว่ามันเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรกันแน่ก็ยังไม่ทราบ
ต้องรอให้เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบแต่ความเสียหายผมบอกเลยนะประมาณสัก สี่แสน ห้าแสน ได้
เพราะว่าแพ้เนี่ยร้อยกว่าตัวนะครับใครจะจุดไฟไล่ยุงต่างก็ระวังให้ดีนะครับ